เขตคลองเตยกรุงเทพค่ะมีชาวบ้านในชุมชน
ท้องเสียอย่างรุนแรงประมาณยี่สิบคนด้วยกัน
ซึ่งเขาก็นึกย้อนกลับไปนะเอ๊ะไปทานอะไรมา
บอกว่าเป็นการนั่งรับประทานร่วมกันเขานั่งรับประทานของไหว้เจ้าร่วมกัน
ไม่ว่าจะเป็นไก่ต้มหมูต้มเนี่ยนะคะ
หลายคนเขาบอกอาการหนักถึงขั้น
หนาวสั่นเดินไม่ไหวอาการอ่อนเพลียมากเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้ทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะ
รถตู้เข้าไปในชุมชนหลายคัน
ต้องไปเอาผู้ป่วยออกจากชุมชน
กระจายไปตามโรงพยาบาลต่างเนี่ยนะคะ
ส่วนใครที่เดินไม่ไหวจริงต้องขึ้นวิวแชร์ค่ะ
ญาติของผู้ป่วยบอกว่าที่บ้านซื้อไก่
แล้วก็ของไหว้อื่นจากตลาดคลองเตย

ซื้อไก่สดสองตัวหมูสามชั้น
เอามานึ่งเอามาต้มรวมถึงของไหว้อื่น

เอามาสับแล้วก็นั่งกินกันที่โต๊ะหน้าบ้าน
นั่งพูดคุยกันไปกินกันไป
ในคนที่อยู่ในชุมชนเดียวกันนะคะหลายคน
จนกระทั่งตีสามตีสี่ค่ะ
คนในชุมชนเริ่มมีอาการปวดท้องอาเจียน

บางคนหน้าซีดเลยหมดแรงเลย
รีบแจ้งรถพยาบาลให้มารับไปหาหมอนะคะ
ในครอบครัวของคนที่ให้ข้อมูลกับเรา
เขาบอกว่าครอบครัวเขาป่วยสี่รายด้วยกัน

ซึ่งเขาเองไม่ทราบว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไรกันแน่ค่ะ

ผมว่าน่าจะเป็นไก่ครับเพราะไหว้เจ้ากัน

ตามบ้านอะไรอย่างนี้พวกพี่น้องเราก็มากินกัน

ส่งคนแรกมาตอนตีห้า
คือทุกคนที่ที่ท้องล่วงนี่คือกินบ้านหลังนี้

แต่บางคนยังคงต้องให้น้ำเกลืออยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ